เวลาขึ้นเครื่องบินใช้กระเป๋าเดินทางของตัวเอง

คือมันก็มีกฎกติกามารยาทในเรื่องของการเดินทางอยู่แล้วเนอะ
กระเป๋ามันต้องขนาดไม่เกินเท่าไหร่น้ำหนักไม่เกินเท่าไ

ดราม่าสิครับว่าเชิญลงจากเครื่อง
เพราะว่าแอร์ไม่ยอมช่วยยกกระเป๋ามีแฮชแท็กแอร์มีไว้ทำไม
กระเป๋าเดินทางประมาณแบบนี้ก็จะคุ้นกันนะฮะ
เวลาเราขึ้นเครื่องเนี่ยไซส์ประมาณนี้น้ำหนักประมาณ
กิโลบวกลบได้อีกหน่อยหนึ่ง
ก็จะเอาขึ้นเครื่องบินถือขึ้นไปได้

ถ้าเป็นผู้ชายก็อาจจะยกขึ้นไปเก็บได้ง่ายหน่อย
แต่ถ้าคุณผู้หญิงเนี่ยบางทีแล้วอาจจะยกไม่ค่อยสะดวก
บางครั้งอาจจะเห็นพี่ๆสจวตพี่ๆแอร์โฮสเตสมาช่วยบ้าง
จริงแล้วหน้าที่การยกกระเป๋าขึ้นเก็บที่ชั้นเก็บสัมภาระ

ไม่ใช่หน้าที่ของแอร์ฮอสเตจสจวดหรือว่าลูกเรือนะฮะ
การที่สจวดหรือว่าแอร์ฮอสเตจมาช่วยเนี่ยเป็นน้ำใจเฉย ใช่ครับ
หน้าที่ของเขาคือดูแลเรื่องความปลอดภัย
ทีนี้มันมีประเด็นเพราะว่ากระเป๋าเดินทางแบบนี้มันเกิดดราม่าขึ้น

คุณเบ้นอาปาเช่เนี่ยเขาได้มีการโพสต์ภาพเอาไว้

จะกลับจากเวียดนามมาลงที่สุวรรณภูมิประเทศไทย
แล้วปรากฏว่ามีกลุ่มผู้โดยสารกลุ่มหนึ่งเป็นคนไทยเนี่ย
ในกลุ่มนี้จะมีสัก สามสี่ คนที่ขึ้นเสียงโวยวายใส่

ขึ้นคำหยาบพูดจาข่มขู่นะครับ

ลองดูหน่อยครับโพสต์เต็มต้นเรื่องมันมาจากว่า
มีเน็ตไอดอลสาวคนหนึ่ง มีคนติดตามประมาณเกือบเกือบหกแสนคนนะฮะ
เน็ตไอดอลสาวคนนี้เขาโพสต์เฟซบุ๊กเล่าว่า
สายการบินแห่งหนึ่งบริการแย่มากเลย
กระเป๋าหนักเจ็ดกิโลก็ใบประมาณที่ผมเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างเนี่ยนะฮะ

แล้วผู้หญิงตัวเล็กน้ำหนัก สี่สิบสาม ยกไม่ไหว
ขอให้ช่วยยกให้หน่อยดันมาบอกว่าให้ยกเอง ค่ะ
แล้วก็พูดต่อว่าถ้ายกไม่ไหวทำไมไม่โหลดล่ะคะ

เธอเลยบอกว่าอยากรู้จังเลยว่ามีแอร์ฮอสเตจไว้ทำไม
ไม่ต้องบริการอย่างอื่นเลยใช่ไหม
หลังจากนั้นครับทัวร์ลงหนักเลย
จริงคนเห็นด้วยกับเธอก็มีไม่เห็นด้วยก็เยอะ
บางคนบอกว่าน้ำหนัก สี่สิบสาม แต่ว่าคุณไม่ได้ป่วยนี่ คุณก็ดูแข็งแรงดีนี่นา
แล้วจะให้เขามายกให้ขนาดนั้นเลยเหรอมันไม่ใช่หน้าที่ของเขานะ
เนี่ยครับ ต่อมาครับเน็ตไอดอลสาวคนนั้นก็โพสต์ชี้แจงเพิ่มเติมในคอมเมนต์
ชี้แจงรอบนี้เนี่ยให้น้ำหนักเป็นเรื่องเกี่ยวกับ

เธอบอกว่าตอนที่ยกกระเป๋าขึ้นเนี่ยมันทุลักทุเลยากมากเลย
เพื่อนก็บ่นว่าทำไมเขาไม่มีน้ำใจมาช่วยยกหน่อยล่ะ
แล้วมีแอร์คนหนึ่งมาพูดใส่บอกว่าหนักแล้วทำไมไม่โหลดล่ะ

เจ้าตัวบอกว่าที่โพสต์แบบนี้เพราะรู้สึกแย่กับน้ำเสียงของแอร์
ตอนแรกบอกว่าไม่ช่วยยก ค่ะ
ต่อมาบอกว่าน้ำเสียงแย่มากแย่จริง
คุณเบนส์อาปาเช่ครับโพสต์เล่าเหตุการณ์
อยู่ในเหตุการณ์ด้วยตั้งแต่ต้นจนจบ
ลงสุวรรณภูมิเครื่องเนี่ยเดิมทีต้องออกตอนเที่ยงตรง
ดีเลไปสองชั่วโมงออกบ่ายสองครับพี่มิ้วคุณผู้ชม
ออกจากเครื่อง และเชิญออกรวมทั้งหมด สิบหก คน
คนไทยในกลุ่มนั้นเนี่ยนั่งหลังคุณเบนซ์อาปาเช่ไปประมาณ สองถึงสาม แถว
จุดเล็กของปัญหามันเริ่มจากมีผู้หญิงคนหนึ่งในกลุ่มนั้นแหละ
ให้แอร์ช่วยยกกระเป๋าให้แอร์ก็พูดทำนองที่ว่าต้องยกเองนะคะ
อันนี้คุณเบ้นบอกว่าไม่ค่อยเข้าใจในกลุ่มนั้นก็มีผู้ชายประมาณสิบกว่าคนนะ
ก็มากันตั้งสิบหกคนเนาะเพื่อนก็มีเยอะแยะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ทำไมไม่ช่วยกันเอง เนี่ยคุณเบนก็งงเหมือนกันทีนี้ปัญหามาแล้ว
เพราะมีเสียงจากข้างหลังเนี่ยเหมือนไม่พอใจและเริ่มโวยวายครับ
โวยวายให้แอร์เขาได้ยิน เอาแบบเป๊ะๆคุณเบนซ์ quote คำพูดมาแบบนี้เลยครับ
คุณเบ้นพิมพ์ว่า เฮียเอ๋ยแอร์คิดแต่จะเดินขายของเหรอวะ
ให้ช่วยยกของแค่นี้บอกให้กูไปโหลดดิถ้าโหลดยกไม่ไหว
เดี๋ยวกูถ่ายลงสตอรี่ไฟล์ไรวะด่าเลยอย่าให้มาขึ้นสายการบิน
เฮียนี่อีก อันนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณเบนซ์อาปาเช่เนี่ย
บอกว่าก็ได้ยินประโยคนี้ที่พูดออกมา ทีนี้คราวนี้มีทั้งแอร์มีทั้งสจ๊วต
เดินมาคุยกันครับเอายังไงดีเครื่องก็ยังออกไม่ได้นะฮะ
งวงช้างที่เชื่อมต่อกับเกรดตอนแรกประตูเครื่องปิดแล้วครับ
ปรากฏว่าขยับกลับเข้ามาที่ประตูเครื่องเหมือนเดิม คุณเบนซ์อาปาเช่บอกรู้เลยว่า
ต้องมีการเชิญลงแน่แล้วก็เป็นจริงแบบนั้นครับ
เจ้าหน้าที่ภาคพื้นของเวียดนามมีรปภขึ้นมาเชิญคนแถวนั้นลงจากเครื่องบิน
คุณเบ้นอาปาเช่บอกไม่ได้เชิญลงหมดนะฮะเฉพาะชุดที่โวยวาย
แต่เข้าใจแหละเขามากันต้องสิบหกคน เขาก็จะลงพร้อมกันหมดเลย
ทีนี้ตอนจังหวะจะลงเนี่ยเหมือนของขึ้นครับพี่มิ้วคุณผู้ชม
กลุ่มเนี่ยไม่ได้โวยวายทุกคนนะคุณเบ้นย้ำมีประมาณ สามถึงสี่ คน
ที่เหลือเนี่ยเขามีสติดีพูดจาดี คุณเบนซ์อาปาเช่บอกไม่รู้เหมือนกันว่า สาม และ
คนนั้นเนี่ยเขาดื่มหรือทำอะไรมาหรือเปล่าดูหลุดหลุดหลุดมากเลย
ก่อนลงจากเครื่องมีการข่มขู่ผู้ชายในแก๊งจากผู้ชายในแก๊งนะ
ข่มขู่เจ้าหน้าที่นะฮะแล้วคุณเบ้นบอกว่าจริงแหละมีคลิปนะ
เป็นคลิปเสียงเจ้าตัวเนี่ยขอปิดภาพเอาไว้และให้ฟังเสียงพร้อมกันว่า
คนกลุ่มนั้นบางคนพูดยังไงฮะกับพนักงาน
นี่ครับ มึงเจอกูแน่ เตรียมตัวไว้เลย อืม ค่ะ
คุณเบ้นอาปาเช่โพสต์เพิ่มเติมบอกว่าคือ
ผมว่าผมก็เดินทางมาไม่น้อยอยากให้เข้าใจกันใหม่ว่า

นั่นไม่ใช่หน้าที่แต่เหมือนพี่มิ้วบอกตอนแรกอะ
มันคือน้ำใจ มันคือน้ำใจครับ

โดนพี่เขารุมข่มขู่ด่าครึ่งข้อนชั่วโมง

ต้องออกมาพูดว่าจริงแล้วมันเกิดเหตุการณ์อะไร
คุณเบ้นใช้คำว่านี้เลยครับผมคงรู้สึกใจหมามากเหมือนแบบใจร้ายอะปล่อยผ่านไปได้ยังไง
คุณเบนซ์อาปาเช่ย้ำในคอมเมนต์นะครับว่าต้องแยกแยะนะ ท่านอื่นในกรุ๊ปเนี่ยเขาคุยดีไม่ได้โหวกเวกทั้งหมดไม่ได้เหมารวมด้วย
แต่ไม่เท่าคนเกาหลีสามคนต้องต่อเครื่องจากสุวรรณภูมิแล้วบินต่ออันเนี้ยเขาเดือดร้อนนะครับ ต่อมา
เน็ตไอดอลสาวที่โพสต์เรื่องนี้ตอนแรกออกมาโพสต์ขอโทษเหมือนจะจบนะฮะ
แล้วต่อมาเนี่ยเธอชี้แจงเพิ่มเติมในโพสต์ครับ
บอกว่ารู้กฎสายการบินอยู่แล้วแต่อยากให้พูดด้วยคำสุภาพไม่ใช้คำเหน็บแนม
เข้าใจแหละว่ากฎสายการบินเนี่ยคงไม่สามารถจะช่วยเหลือได้
เธอถามอย่างนี้ฮะแต่คนมีน้ำใจหรือเปล่า แล้วก็คนไทยด้วยกันด้วยอะ
ที่บ่นกันเนี่ยก็บ่นเฉพาะในกลุ่มนะไม่ได้เรียกแอร์มาตะมาด่ามาว่า
เลยสักคำหนึ่งบ่นในกลุ่มก็อาจจะมีคำหยาบบ้าง
แล้วส่วนที่เชิญลงจากเครื่องเพราะเขามองว่าเป็นการคุกคาม
และที่เพื่อนผู้ชายพูดว่าเดี๋ยวเจอกูและขอชื่อพนักงาน
เธอก็ชี้แจงแบบนี้เหมือนจะจบ
แต่ไม่รู้ว่าชาวเน็ตจะจบด้วยหรือเปล่านะฮะ
เอาเป็นว่าดูกฎกติกานี้หน่อยก็แล้วกันครับ
หลังจากที่ดูข้อความที่เธอบอกว่าขอโทษจากใจ
โพสต์ไปโดยที่ไม่ทันได้คิดเนี่ยนะฮะไม่ไตร่ตรองให้ดี
เคยโพสต์เอาไว้นะครับคุณผู้ชม บอกว่า
สัมภาระติดตัวเป็นความรับผิดชอบผู้โดยสารทุกคน
ตามที่ระบุไว้ในข้อบังคับคณะกรรมการการบินพลเรือน
ฉบับที่ หกสิบเก้า เขากำหนดเกี่ยวกับสัมภาระติดตัวผู้โดยสาร
หากผู้โดยสารไม่สะดวกในการจัดเก็บด้วยตัวเอง
ฝากสัมภาระไว้ได้ที่ใต้ท้องเครื่องก่อนขึ้นเครื่อง
เพื่ออำนวยความสะดวกนะฮะให้กับตัวท่าน
ผู้โดยสารมีหน้าที่จัดเก็บสัมภาระติดตัวในห้องโดยสารอากาศยาน
และต้องปฏิบัติตามคำสั่งเจ้าหน้าที่ประจำอากาศยาน
เกี่ยวกับการจัดเก็บสัมภาระติดตัวดังกล่าว
นี่ฮะมีกฎกติกาที่ประกาศราชกิจจาเอามาให้ดูกันด้วย
ย้ำอีกครั้งลูกเรือบนเครื่องบิน
เขาไม่ได้มีหน้าที่มาช่วยเรายกกระเป๋านะ
เขาดูแลความปลอดภัยนะฮะอันนั้นคือน้ำใจ
งั้นน้องคิงจะเก็บกระเป๋าเองหรือให้พี่มิ้วช่วยเก็บ